เราจะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ผ่านพ้นเวลาของปีใหม่มาได้แค่ห้านาที
เที่ยงคืนห้านาทีคืนที่ผ่านมามีเหตุยิงกันตายที่หน้าสอนอดุสิตนะฮะ
หน้าสอนอเลยเหรอ หน้าสถานีตำรวจเลยนะครับ
แล้วมือยิงนี่เป็นตำรวจนะฮะ
ไปยิงชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขามาร่วมงานเลี้ยงฉลองปีใหม่อยู่ตรงนี้
ค่ะ ยิงจนเขาเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้คุมตัวได้แล้วนะครับสำหรับตำรวจนายนี้นะครับ
กำลังขยายผลเพิ่มเติมกันอยู่
ทีแรกมีข่าวว่าเคยมีปัญหาเป็นคู่อริอะไรกันมาก่อน
แต่ล่าสุดตำรวจยืนยันว่าทั้งคู่เขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะฮะ

เที่ยงคืนห้านาทีครับคืนที่ผ่านมาเข้าสู่ปีใหม่ได้ห้านาทีฮะ ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายปิยพงษ์รุ่งวิทยากุล ชื่อเล่นชื่อแอลอายุ ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่องค์การเพศรัชกรรมนะครับนี่ฮะ ถูกปืนยิงเข้าลำตัวหลายนัดอยู่ตรงบันไดทางขึ้นสถานีตำรวจ
สอนอดุสิตครับท่านผู้ชมครับ

มือปืนเนี่ยคือสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์จันคง
คนนี้ครับเป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบรามของสนดุสิตนี่แหละ
เขาชื่อเล่นชื่อริวเขาเรียกกันว่าหมู่ริวนะฮะ
ตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับบันไดทางขึ้นสอนอดุสิตอยู่ถนนพระรามห้านะครับ
คือนายปิยพงศ์เนี่ยเสียชีวิตคาที่เลยนะฮะ
เพราะว่าถูกยิงเข้าไปเนี่ยหลายนัดด้วยกันเสียชีวิตอยู่ที่จุดเกิดเหตุตรงหน้าสอนอดุสิตนะครับ
โอ้โห ทีนี้ปัญหาก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ถูกต้องนะฮะแล้วมันมีอะไรกันถึงขั้นต้องยิงกันขนาดนี้นะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
คือเป็นพื้นปูนหน้าโรงพักอะนะฮะมีเก้าอ้งเก้าอี้อะไรพวกนี้นะครับ
ยังมีคราบเลือดของผู้ตายติดอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ยังไม่ได้ทำความสะอาดกันอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ด้านในนะฮะคุณนฤทธิ์ได้คุยกับ
นางนิดที่เป็นเจ้าของบ้านและเจ้าของงานเลี้ยง
เมื่อคืนนี้นะครับ บ้านแถวแถวเนี้ยเขาจะมีบ้านของผู้
ผู้ตายเข้ามานั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยนะครับ
เธอบอกว่าเมื่อคืนนี้เธอได้จัดงานเลี้ยงฉลองปีใหม่

จุดหลังบ้านของเธอเนี่ยตรงเนี้ยฮะ
มันอยู่ห่างกับสอนอดูสิตไม่ถึงยี่สิบเมตร

ตรงจุดนี้นะครับก็มีลูกชายนะ

ก็มาดื่มเหล้าสังสรรค์สนุกสนานกันตามปกติ

ส่วนหมู่ริวเนี่ยมือยิงเนี่ย

เขาอยู่แฟลต์ตำรวจด้านหลังสอนอ

หมู่ริวเนี่ยยังเดินมาร่วมงานปีใหม่ตรงจุดบ้านของเธออยู่เลย

แล้วก็มาร่วมจับของขวัญปีใหม่อยู่ด้วยเลยนะฮะ

ที่เกิดขึ้น ที่แรกได้ยินสองนัดปั้งปั้ง พอสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งอะอึดใจหนึ่งแล้วก็รัวเลย
ปกติไม่ได้มากินเลี้ยง

ก็มากันอยู่แล้วเขาเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนลูกชาย

แต่ลูกชายนี่เป็นตำรวจอยู่ที่นี่เหรอ?

เขาไล่กันไปแล้วไปยิงตรงหน้าศาล
ไปยิงหน้าศาลได้ยินเสียงปั้งปั้ง
ก็ตอนแรกใครเขาบอกคิดว่าผู้บอกมันไม่ใช่เราอยู่เราอยู่อย่างนี้เรารู้
เขากินแล้วเขาก็ตบหัวเล่นล็อกคออะไรอย่างนี้
พวกผู้ชายเป็นของธรรมดาไง

คนยิงเขาหวังดี
เขาก็คงหวังดีนะคงหวังดี
คุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
เพื่อนของนายปียพงศ์ผู้ตายนะครับ
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ในงานเมื่อคืนนี้ด้วย

ตอนนั้นเป็นช่วงที่จับฉลากของขวัญปีใหม่กันแล้วนะแอล
ปิยพงศ์เนี่ยนะหรือว่าชื่อเล่นชื่อแอลเนี่ย

คือเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้ที่จัดงานเขาดาวน์ปีใหม่กันเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุเป็นช่วงจับฉลากของขวัญกัน
แอลเนี่ยเป็นเพื่อนเธอเธอก็ชวนมากินเลี้ยงสังสรรค์กันด้วย
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่พี่ป้าน้าอามีเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิง
มาร่วมงานกันอยู่สักสิบคนได้
บอกว่าอย่างนี้นะฮะเรา ทำภาพจำลองเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของเพื่อนของแอลผู้ตายนะครับ
เธอบอกว่าระหว่างที่ดื่มกินกันอยู่หมู่ริวที่เขาเป็นตำรวจของสอนอดูสิต
เขาอยู่แฟลต์แถวนี้เขาก็เดินเข้ามาทักผู้ใหญ่ที่อยู่ในงาน
จากนั้นก็กลับไปตั้งวงดื่มสุรากับเพื่อนที่ด้านหน้าแฟลต์ตำรวจ
ไม่นานหมู่ริวซึ่งก็เมาแล้วล่ะ ก็กลับมาที่งานเลี้ยงในกลุ่มของเธออีกรอบนึง ค่ะ อืม
เธอเข้าใจอันนี้เธอบอกว่านะเข้าใจว่าหมู่ริวอาจจะเห็นว่าในกลุ่มของเธอเนี่ย
มีเพื่อนเพื่อนผู้หญิงเยอะ ก็เลยอยากจะมาร่วมงานด้วยหรืออย่างไรนะครับ
มาถึงเนี่ยหมู่ริวก็มาร่วมจับฉลากของขวัญปีใหม่ด้วยนะ
แล้วหมู่ริวเนี่ยจับของขวัญได้ของใครรู้ไหม จับได้ของนายปิยพงศ์ผู้ตายนี่แหละ ได้ของใครคะ อ้าว
เขาเอากระเป๋ามาจับของขวัญหมู่ริวเนี่ยยังจับได้อยู่เลย
สักพักนึงจับของขวัญเสร็จหมู่ริวก็เดินกลับไป
แล้วก็กลับมาอีกเป็นรอบที่สาม ครั้งนี้นะครับ
ตอนที่กลับมารอบที่สามเนี่ยเป็นช่วงที่
แอลปียพงศ์เนี่ยเขาก็กำลังยื้อยุด
หยอกล้อกับเพื่อนเพื่อนเขาอยู่คือประมาณว่าแอลเนี่ย
อยากให้แบบเอออย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่อีก
อะไรประมาณอย่างเนี้ย แต่มันก็เป็นลักษณะของการหยอกล้อกัน อะไรอย่างงี้
การดึงกันระหว่างเพื่อนกับเพื่อน
อย่างเช่นกระชากคอกันตบศีรษะกัน
มูริวเนี่ยก็ไปคิดว่าแอลเนี่ยกำลังแบบ
หาเรื่องเพื่อนเพื่อนทำร้ายเพื่อนเพื่อน อ๋อหาว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย
ประมาณอย่างนั้นก็เข้าไปตักเตือนแอลนะฮะเพื่อนเพื่อนเห็นอย่างนี้
ชักไม่ได้ท่าแล้ว ก็เลยมาพยายามแยกกันออกมาพยายาม
ไกลเกลี่ยแต่หมู่ริวเหมือนกับไม่ค่อยพอใจ นะฮะ ค่ะ
พอสถานการณ์ไม่ค่อยดีก็เลยบอกแอลกัน
บอกเออยังไงก็ไปขอโทษหมู่ริวเขาเถอะจะได้จบไป
แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับอยู่ดีหมู่ริวก็โมโหมากขึ้น
แล้วก็ชักปืนขึ้นมาแล้วก็ก่อเหตุรัวยิงเลยครับ
เพื่อนหนูก็ได้เพื่อนเดินเข้ามาพี่ครับ
ผมขอโทษยกมือไหว้ แล้วก็บอกว่าผมกับพี่ไม่มีอะไรกันแล้วนะ
เสร็จแล้วเพื่อนหนูก็เดินถอยไปในกลุ่มเพื่อน
หนูก็เลยกอดพี่คนนี้ป้าพี่หนูจะไปส่งพี่
คือเขาแบบไม่ยอมอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คือพยายามผลักดันเขาไปดันเข้าไปแล้วเขาก็เหมือนชี้
จะไม่อะไรอย่างนี้ค่ะแบบแล้วเหมือนไม่ไม่หยุดไม่พอใจ
ก็ดันกันไปดันกันมาจนเดินมาผลักกันไป
มันไปล้มตรง รถเก๋งคันสีดำล้มตรงนั้นเสร็จ
พี่เขาก็ชักปืนเลยแล้วก็ยิงสองนัดตรงนั้น
แล้วหนูก็คว้าพี่เขาแล้วก็วิ่งไปไปต่อ
ไปพี่ไปไปก็วิ่งไปแล้วผู้ตายก็วิ่งตามมาค่ะ
แล้วเพื่อนได้ยินเสียงปืนเพื่อนก็เดินวิ่งกูเข้ามากันสามสามคน
เพื่อจะ เอาปืนออกค่ะแล้วหนูกอดแล้วฟัดเหวี่ยงไปไปถึงหน้าศาล
เขาก็ยิงแบบคือยิงไม่รู้ว่ายิงไปเท่าไหร่อะรัวแล้ว
จังหวะเพื่อนสองคนหนึ่งค่อมข้างบนอีกเพื่อนคนหนึ่งกดมือเขาไว้
แต่มันก็ยังยิงอยู่นะคะตอนที่กดก็ยังยิงอยู่
แต่ผู้ตายเข้าทางนี้พอดีไงพี่
ปกติเลยที่เล่นกันผมเล่นกันแรงกว่านี้อีก
แต่ว่าวันนั้นมันแค่เข้าไปทักเองบอกว่า
เข้าไปดึงเพื่อนบอกว่ามึงอย่าเพิ่งกลับเพราะว่าไอ้คนนั้นมันคล่อมมอไซค์แล้ว

ไอ้คนคนที่ตายเนี่ยเข้าไปทักบอกว่ามึงอย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวเที่ยงคืนรอเขาดาวด้วยกันก่อน
ทักอีกคนนึงครับเพื่อนที่จะหนีกลับ
คนที่ยิงเขาเลยเข้ามาออกตัวให้คนที่ขับมอไซค์

ที่ขับมาสายว่า มี ไอ้ตู่เองเองมีปัญหาอะไรบอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่จัดการเองแล้วคนที่ตายก็เลยประมาณว่าอะไรคุยประมาณว่าผมคุยกับเพื่อนผมไม่ได้เหรอ คือตอนที่ยิง ปิยพงษ์เขาเสียชีวิตคาที่เนี่ยรัวยิงไปหลายนัดตามลำตัวเนี่ยฮะ

ของกลุ่มผู้ตายก็ช่วยกันจับหมู่ริวไว้ได้นั่นแหละ ก็ฟัง
จากที่เพื่อนผู้หญิงเล่าก็คือมีคนนึงคร่อมตัวหมู่ริวไว้
คนหนึ่งกดแขนหมู่ริวกับพื้นไว้เพื่อจะได้ไม่ไม่
เกิดอันตรายแต่มือนิ้วเขายังลั่นไกลอยู่
เพราะว่ามีปืนอยู่นะฮะต้องช่วยกันกดแล้วก็จับเอาไว้
ตอนนี้ถูกคุมตัวไว้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ตั้งแต่ที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้เลยนั่นแหละนะครับ
ทีมข่าวของเรานะครับพยายามไปคุยกับทางฝั่งตำรวจบ้างนะฮะ
ก็ไปที่ร้านค้าหน้าแฟลตตำรวจนะครับ ที่หมู่ริวเขานั่งดื่มเหล้าอยู่ตรงเนี้ยก่อนจะไปในงานที่ผู้ตายเขาอยู่กับเพื่อนๆที่งานฉลองปีใหม่นะครับอยู่ไม่ไกลกันหรอกครับอยู่กันนิดเดียวฮะใกล้ๆกัน ก็ไปสอบ
ถามเพื่อนตำรวจรุ่นเดียวกันที่นั่งดื่มเหล้ากับหมู่ริวเมื่อคืนนี้นะครับ
เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยหมู่ริวเขาเป็นตำรวจ
ที่เป็นลักษณะตำรวจน้ำดีนะไม่เคย ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใคร ค่ะ
เป็นคนมีหลักการรู้ข้อกฎหมายดีชอบความถูกต้อง
ก่อนเกิดเหตุเขาก็เห็นว่าหมู่ริวเนี่ย
เดินไปร่วมงานเลี้ยงกับอีกกลุ่มหนึ่งตรงจุดนั้น ก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่พอได้ยินเสียงปืนเกิดขึ้นเนี่ยก็รีบวิ่งไปดู
ไปถึงเห็นหมู่ริวเนี่ยยิงคนตาย
ยังไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าเพื่อนเขาจะทำแบบนี้ไปได้
ที่อยู่ได้กินอยู่อยู่ได้ไหม
อยู่นี่แต่นู่นไปนู่นแล้ว

ไม่ใช่เลย ไม่อารมณ์ร้อนเลย

ใช่คนนี้ไหมใช่ไอ้ริวไหม

ใจเลยมันคือมันคนละคนกันเลยอะ

ได้ยินเสียงประมาณหกเจ็ดแปดประมาณนี้
แต่พี่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง นั่งอยู่นี่

มือยิงก็ถูกควบคุมตัวไว้ได้แล้ว
ท่านผู้ชมครับเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ

นี่ฮะจุดที่ลูกชายถูกยิงเสียชีวิต

มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชายกลับบ้านนะครับ

มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ

เข้าสู่ปีใหม่ได้ห้านาทีนะฮะ

ลานด้านข้างสอนอดุสิตนะฮะแถว

บ้านของคนแถวนี้
ที่เขาจัดงานเลี้ยง นะฮะ ค่ะ
หลังจากนั้นพ่อกับแม่ของนายปียพงศ์ ก็ไปรับศพลูกชายที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
เมื่อคืนถูกส่งไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อชนะสูตร บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ
ที่ส่งศพมาชนะสูตรก็คือตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสภาพของการถูกทำร้ายการถูกยิงนะครับ ค่ะ
เพราะว่ากระสุนเข้าลำตัวหลายนัด คุณพ่อคุณแม่ของนายปิยพงศ์ รับศพลูกชาย ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาวัดจันทร์สโมสร
นี่ฮะ คือช่วงที่รับศพมานะครับ มีแฟนสาวของนายปิยพงศ์ ที่มาด้วยนะครับ
คือเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเธอป่วยฮะ ค่ะ ป่วยแอดมิตรอยู่โรงพยาบาล

ก็เลยไม่ได้ไปงานด้วยไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
แอลแฟนนุ่มของเธอเนี่ยยังส่งข้อความมาหาอยู่เลยนะ
ช่วงก่อนที่จะไปร่วมงานเลี้ยงปีใหม่
แล้วของที่แฟนเธอเอาไปจับสลากของขวัญปีใหม่เนี่ย
หมู่ริวมือยิงเนี่ยคือคนจับได้ด้วยซ้ำ
เธอบอกเธอก็ไม่เชื่อนะฮะไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แฟนนุ่มของเธอกำลังมีอนาคตที่ดี
แต่ต้องมาจบชีวิตด้วยน้ำมือของตำรวจเธอบอก
ขณะเดียวกันนะครับแม่ของนายปียพงศ์นะครับ

คุณแม่เดินยังแทบจะไม่ไหวเลยอะค่ะ ครับ
ก็ตั้งแต่ไป เชิญดวงวิญญาณลูกอะ ไปรับศพอีกนำศพมาที่วัดอีก

แรงกายยังพอมีแต่แรงใจมันแหลกสลายแล้วอะค่ะ
ใครจะไปเชื่อ ลูกชายบอกไปร่วมงานเลี้ยงปีใหม่กับเพื่อน

คุณแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายคนนี้นะฮะ
นายปียพงศ์รุ่งวิทยากุลหรือว่าแอลวัยยี่สิบเก้าปีเนี่ย
นี่คือลูกชายคนโตที่แม่เนี่ยหวังไว้มาก
ว่าจะเลี้ยงดูแม่ยามแก่เท่า
ลูกชายเพิ่งได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการในองค์การเพศรัชกรรมได้ไม่นานนะครับ
พอรู้ว่าลูกถูกยิงตายเนี่ยเธอบอกทำใจไม่ได้นะ
คือยังไงต้องขอความเป็นธรรมเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
แล้วก็กลัวว่าอีกฝ่ายซึ่งเป็นตำรวจ จะช่วยเหลือกันหรือเปล่า
เพราะอย่างง่ายเลยนะอย่างเช่น
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ

นั่นคือ พื้นที่หน้าสอนอดุสิตนะฮะสถานีตำรวจ
แม่บอก ไปขอหลักฐานตรงนี้นะเพื่อจะได้เป็นหลักฐานสำคัญในคดีของลูกชายที่ถูกยิงตายเนี่ย
แต่ตำรวจบอกว่า ลืมเสียบปลั๊ก

กล้องวงจรปิดมันเลยไม่ได้บันทึกภาพ

น้องคือความหวังทุกอย่างเขาเป็นคนโตแล้วเขาเป็นเด็กดีมาตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่โตมาเขาไม่เคยทำเรื่องหนักใจให้แม่
ตอนแรกแม่ก็คิดว่าไม่เป็นอะไรเยอะ

เพราะเขาไม่ใช่คนเกเลมันมันไม่ได้อยู่ในสมองเราเลย

เพราะเขาเป็นคนที่แบบอ่อนน้อมยอมคนทุกอย่าง
แม่รักเฮียที่สุดเลย ทำไมมันต้องเป็น แม่ไม่อยากเชื่อ แม่ไม่อยากเชื่อ นี่ครับคุณแม่ก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยครับ
ทุกผู้ชมครับ เราก็เลยสอบถามไปยังภูมิกับการสอนอดุสิตนะฮะพันตำ
เอกจตุพรพลพักดีนะครับก็เป็นเจ้าของพื้น
ที่ที่เกิดเหตุด้วยแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาของมือปืน

นะครับของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ ภูมิกับการสอนอดุสิตพันตำรวจเอกจตุพรพลภักดี
ท่านบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาในสถานีตำรวจก็จริง ค่ะ
แต่หลังเกิดเหตุชุดสืบสวน
ได้นำตัวหมู่ริวเนี่ยมาดำเนินคดีทันทียืนยันว่าไม่มีการช่วยเหลืออะไรแน่นอน
จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมนะครับ ทำให้ทราบว่าในเบื้องต้นนะฮะ
ทราบว่า หมู่ริวคนก่อเหตุ กับนายปิยพงศ์ผู้ตายเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะฮะ
แต่เมื่อคืนนี้เนี่ยมันมีช่วงเวลาที่มีปากเสียงกันเกิดขึ้น
แล้วหมู่ริวก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่นายปียพงศ์จนเสียชีวิต
ตอนนี้แจ้งไว้แล้วสามข้อหานะครับคือเรื่องการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องการยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
และอีกข้อหาหนึ่งข้อหาสำคัญคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาภูมิกับการสอนอดุสิตยืนยันว่า ทางครอบครัวของผู้ตายไม่ต้องกังวล
จะดำเนินคดีอย่างเต็มที่นะครับแจ้งข้อหาถึงขั้นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หรือว่าจะนำตัวไปฝากขังอะไรยังไงเลย ใช่